เอาทุกผู้ชมครับเหตุการณ์บนท้องถนนที่ฉะเชิงเทรานะฮะมีกล้องติดรถคันหนึ่งจับภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้กระบะสองคันนะเดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่เป็นมุมที่เป็นกล้องของชาวบ้านแต่นี่ฮะกล้องหลังรถคันนี้นะครับจะเห็นว่ากระบะสี แดงแดงส้มๆนี่อยู่เลนขวานะอ่าแล้วก็
ขับอยู่เลนขวาอยู่เนี่ย เบี่ยงเข้าซ้าย
ไม่รู้ตั้งใจไม่ตั้งใจอย่างไรหรือว่าไม่ทันเห็นนะฮะ
เบี่ยงหลบแล้วก็ไปเฉียวชนกันโดนรถบรรทุกด้วยนะครับ
บรรทุกสิบล้อของนายชนลชัยที่ขับมา
แล้วกระบะทั้งสองคันก็พุ่งตกลงไปข้างทางทั้งคู่
รถพังเสียหายหมดเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าวันนี้เอง
นี่เช้าวันนี้นะฮะนี่เป็นทางออกจากมอเตอร์เวย์นะครับ
ลงถนนสิริโสธรขาเข้าตะบนท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเทรา

ตำรวจต้องเดินเข้าไปด้านในนู่น

คือกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีส้มเนี่ยมีนายมงคลชัยอายุสี่สิบปีเป็นคนขับนะฮะ
ส่วนกระบะดีแม็กซ์สีบรอนเนี่ยนายสุรชัยอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
นี่เสื้อน้ำเงินนี่คนขับกระบะฟอร์ดนะฮะ
ส่วนเสื้อสีดำเนี่ยจะขับกระบะดีแม็กซ์สีบรอน
มีคนเจ็บอีกคนนึงก็เป็นเพื่อนสาวของนายสุรชัย
คันกระบะอีซูซูดีแม็กสีบรอนนะฮะที่บาดเจ็บนะครับ
นี่คันนี้นะที่ก็ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สุรชัยคนที่ขับดีแม็กซ์สีบรอนเนี่ยบอกว่าขับรถอยู่เลนกลางดี
อยู่อยู่กระบะฟอร์ดสีส้มเนี่ย ขับเบี่ยงซ้ายมาเบียด
จนเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ส่วนมงคลชัยคนขับกระบะฟอร์ดสีส้ม
บอกว่าขับรถอยู่กำลังจะแซงรถที่ขับอยู่เลนขวา
แล้วก็จังหวะเข้าซ้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะพ้น นะฮะ
คิดว่าจะพ้นดีแม็กซ์แต่ไม่พ้นนะมันก็เลยเฉียวชนกัน
แล้วก็พุ่งลงไปข้างทางทั้งสองคัน
เพราะว่าข้างหน้ามีรถรถอยู่ก็มองว่าผมแซงคันนี้พ้น
ผมก็เลยหักซ้ายออกมาเพื่อแซงอันนี้พอแซงปุ๊บก็ตุ้ม

บอกว่าคิดว่าน่าจะพ้นแล้วแต่ไม่พ้นนะฮะ
สุดท้ายนี่โชคดีนะที่บาดเจ็บกันแค่เล็กน้อยเท่านั้น ค่ะ